พูดถึงช่วงของซีเกมกันเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้ว
ฟุตบอลชายครับเดินทางถึงนะครับ
แล้วก็จะแข่งขันในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
ในการเปิดสนามเจอกับอินโดนีเซีย

ทั้งเรื่องของการเตรียมทีมที่เราเองเนี่ยแน่นอนครับ

แต่ว่านิชิโนก็เพิ่งจะมาดูในช่วงก่อนเดินทางไม่กี่วัน
แม้ว่าจะส่งสตาร์ฟไปดูแต่การแก้ปัญหาคงต้องมี
และการเดินทางไปถึงเจอปัญหาทันทีนะครับ
เจ้าภาพเนี่ยก็มีการจัดแจงนะครับ
เรื่องของการดูแลความสะดวกค่อนข้างที่จะช้าเหมือนกัน
อย่างเมียนมาซึ่งถือว่ามีปัญหาเหมือนกันในการเดินทางไปถึง
ก็มีข่าวมานะครับว่าเจ้าภาพจัดรถสองแถวไปนะครับ

ส่วนนักกีฬาไทยนะครับโดนเหมือนกันครับ
โปรแกรมซ้อมเนี่ยจัดไว้แบบรายวันนะครับ

แต่ว่าอุปสรรคเนี่ยพอถึงสนามบินปุ๊บมีปัญหาเลยครับ
ก็ต้องใช้เวลาในการรอเรื่องของบัตรประจำตัวนักกีฬาเนี่ยร่วมสองชั่วโมงแล้วครับ
อยู่ในสนามบินตรงนั้นนานแล้วนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาเดินทาง อีกหนึ่งชั่วโมงไปถึงโรงแรมที่พัก
แล้วการจราจรเนี่ยติดขัดนะครับ
ก็ใช้เวลาอีกประมาณสองชั่วโมงครับสุดท้ายแล้วเนี่ยประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงได้นะครับ
ทำให้โปรแกรมการซ้อมนะครับครั้งแรกหลังจากถึงฟิลิปปินส์ถูกยกเลิกครับ
อากิระนิชโนบอกว่างั้นก็ยืดเส้นยืดสายเบาแล้วกันนะครับ
ภายในโรงแรมที่พักซึ่งอยู่ร่วมกับอินโดนีเซียคู่แข่งในเกมแรก
รวมถึงชาติอื่นด้วยโดยทีมช้างศึกชุดซีเกมนั้นจะประเดิมสนามฝึกซ้อมในวันนี้แทนครับ
ก็ยังมีรายงานด้วยครับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยมีการไปแจ้งห้องพักที่เตรียมไว้บอกว่า
ห้องพักไม่พอครับขอต่อรองหน่อยว่าให้นักกีฬาไทยนะครับ
อยู่ห้องละสามคนได้ไหมก็อาจจะแปลกผิดวิสัยไปหน่อยนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่กันในห้องละสองคนนะครับคือสามคนต้องมีการเพิ่มเตียงอยู่แล้วนะครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่สะดวกสบายนะครับในการพักผ่อนของนักกีฬาก็มีการเคลียร์กับเจ้าภาพครับ
บอกว่าขอนอนห้องละสองคนแล้วกันแต่ตอนนี้เนี่ยนักเตะโอเคแล้วครับ
แต่ทีมงานเนี่ยยังเคลียร์กันไม่ลงตัวครับ รอบแรกทีมไทยอยู่กลุ่ม บี ครับเน้นย้ำอีกครั้งร่วมกับ
อินโดนีเซียบรูไนสิงคโปร์ สปปลาวนะครับแล้วก็เวียดนามโดยไทยนั้นจะเริ่มสนามในวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ
พบกับอินโดนีเซียในเวลาบ่ายสามตามเวลาประเทศไทยครับ